ก็จริงดราม่าก็ส่วนมากไม่ได้มาจากเรานะเริ่มต้นอะ
เราอยู่ของเรานิ่งแต่ว่ามันก็จะมีดราม่าเยอะแยะมากมาย
เราทำเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเป็นเจ้าแรกแล้วก็เราก็ถือว่าได้รับความ
ร่วมมือจากจังหวัดแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมีการจัดประกวดแบบยิ่งใหญ่
มีเวทีมีการรับสมัครมีรางวัลผู้ชนะก็ห้าหมื่นบ้างแสนบ้างแย่ก็สามหมื่น
คือเราก็มีมาตรฐานในการควบคุมโปรดักชั่นในทุกจังหวัดและความยุติธรรม
แต่หลังก็จะมีพวกดราม่าตามกันมาอยากจัดอีกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเหมือนเรา
แต่ไม่รู้เวทีอะไรนะฮะอันนี้เราก็ต้องเราก็เฉยเราก็คิดว่าเราให้กำลังใจ
แต่บางทีมันก็ให้กำลังใจมากก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่ามีการพาดพิงเยอะนะฮะ
ให้ช่วยทำอีกหนึ่งเวทีได้ไหมซึ่งโดยปกติเขาก็คงไม่ทำกัน
เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ก็พยายามแล้วก็พยายามเจาะลมยาง
ที่ดูแลมันก็ก่อให้เกิดความลำบากใจและความวุ่นวายอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
ผู้อำนวยการกองประกวดเนี่ยทุกคนอยู่ในกฎระเบียบเพราะเราเซ็นสัญญากัน
ฉบับใหญ่ปีต่อปีคือถ้าใครอยากทำ เวทีอื่นส่งเสริมการก๊อปปี้ปีหน้า
เราก็ไม่ให้เขาเป็นผู้อำนวยการกองประกวดก็ง่ายนะฮะตรงๆอันนี้คือดราม่าเล็ก
ไม่มีอะไรมากมาย จะควบคุมยาก ก็จริงๆไม่ยากครับเพราะว่าเรา ปรึกษากับแผนกกฎหมายตลอดเวลา
เรื่องของการให้สัญญาในแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธหลักของเราก็คือ
ถ้าไม่ดีเราเปลี่ยนคนไม่ดีไม่ได้แต่เราเอาคนไม่ดีออกจากมิสแกนของเราได้
โดยการที่หมดสัญญา เดี๋ยววันที่แปดกรกฎาคมพอแต่นั้นแตนรู้แล้วว่าใครได้มงกุฎ
ใครความประพฤติดีนิสัยดี ซื่อสัตย์ต่อแบรนด์แล้วก็ตั้งใจพัฒนาบุคลากรด้วยกันแบบจริงจัง
ไม่ต้องถามหรอกครับว่าได้ไหมเพราะทุกคนบอกต่อนะต่อนะให้เราเถอะเราให้อยู่แล้วแต่จะมีประมาณยี่สิบ
ในทุกปีที่เกกมาเหลกเกเลไม่ดูแลนางงามที่ดี จ่ายเงินรางวัลอาจจะแบบล่าช้า
แล้วก็ไม่มาตรฐานแล้วก็ไปช่วยเวทีอื่นที่เป็นเวทีที่แบบเหมือนก๊อปปี้กัน
อะไรอย่างนี้พวกนี้ก็จะถูกถอยล่นออกไป
เราคัดกรองเพราะว่าแกรนต้องการมาตรฐานจริงๆนะครับ

เราอยากจะทำเพราะเรามีจุดหมายปลายทาง
และคุณภาพกับความที่สุด

เรื่องอะไรจะต้องลงทุนลงแรงเสียเงิน

แล้วเราจะต้องไปงอมืองอเท้า

อีกเวทีหนึ่งก็เลือกเก็บตัวจังหวัดเดียวกัน

ก็ช่วงนี้ก็ภูมิใจอะครับ

สโลแกนของเรานับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์

ผู้ชายปกติคุณลุงคุณป้า
ผู้หญิงปกติที่ไม่ได้เป็นแฟนนางงามมาก่อน

เราพยายามทำประชาสัมพันธ์

ก็อึ้งนิดนิดเพราะฉะนั้นการเดินทางของเราเนี่ย

และทันใจตามลักษณะของคนรุ่นใหม่ปั๊บ

เราก็เลยต้องบอกว่าเราภูมิใจที่ทุกคนน่ะ

แต่เรามองในแง่ดีก็คือเราจุดประเด็นนะครับ

แล้วแต่จะมีแต่ในปัจจุบันทุกคน

อย่างเยอะได้ผ่านจอ
ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องมาสร้างหนึ่งสิ่งบนเวที

แต่บางทีตามไปสักทุกฝีก้าว
บางทีก็อึดอัดใจเช่นไปเก็บตัว
ประกาศว่าอย่างสมมติเราประกาศว่าเราจะจัดเดือนกรกฎา final

ผ่านมาพักใหญ่ สี่ เดือนก็มีการประกาศ

คือมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ซึ่งกันและกัน
แต่ผมก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะของผมเป็นโครงสร้างที่มั่นคงอยู่แล้ว

ประกาศไปแล้วว่าเราเก็บตัวเชียงใหม่สิบ

ทะเบียนจังหวัดก็ขึ้นแล้วจะมีงานอะไรอะไร

นะฮะตามตามกันมานะครับ
มีอะไรก็เดี๋ยวถ้าช่วยได้ก็อยากจะช่วยครับ
เดี๋ยวเราไปก่อนถ้ามีอะไรที่เราคิดว่าเราช่วยได้
เราเราบอกเผื่อได้เราก็ยินดี
เพราะว่าเป็นร่วมวงการเดียวกันนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจคือการตามเรา
ก็คือเห็นเรามีความสำคัญนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเรามองโลกในแง่ดี

จะไปเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตจะไปไหนก็ไม่ว่ากันก็ดีหมดนะฮะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติในโอกาสนี้ก็ถือเป็นกำไรของ
คนเชียงใหม่แบบซ้ำซ้อนแล้วกันกำไรซ้ำซ้อน
รอบแรกก็แกรน
สมใจไปแล้ว แล้วก็จะมีงาน gala dinner

ในวันที่ในคืนวันที่
เดี๋ยวต้องเชิญทางไทยรัฐทีวีด้วยไปเป็นสักขีพยานนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นงานระดับผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดเป็นผู้ดูแลทั้งหมด
ก็ไม่เป็นไรตามมาแล้วก็เพื่อจะได้พัฒนานะฮะ

กระแสแฟนนางงามว่ายังไงเขาจะไปบัฟกันเอง
ก็กระแสแฟนนางงามก็จะมีสองสองแบบครับ
แบบมีเหตุและมีผลกับแบบมีแต่อารมณ์ครับ
อันนี้ก็เข้าใจได้ถ้าแบบมีแต่อารมณ์ส่วนมากกดเข้าไปก็จะไม่มีอะไรฮะ
ดเข้าไปก็จะมีที่ว่างๆ ก็อาจจะไม่ค่อยมีตัวตนเข้าใจได้
ผมไม่กลัวครับว่าสุดท้ายเนี่ยค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับ
เราเป็นครอบครัวแกรนที่ไม่มีการขาดตกบกพร่อง
อาจจะมีบ้างเพราะคนเราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดชีวิต
แต่ว่าข้อขาดตกบกพร่องน้อยมาก
นางงามตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก็กลับมาเซ็นสัญญากับเราใหม่

ทุกๆคนอยากอยู่กับเราทั้งอยู่เฉย
ติดต่อมาได้ไม่ว่าดารานะไม่ว่านักแสดงไม่ว่าจะค่ายละคร
ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ต่างจังหวัด
เรามีนางงาม มีพี่เลี้ยง มีบุคลากร มีมงกุฎ
มีความเต็มใจไปทำงานให้ทั่วประเทศไทยนะครับ
นี่คือค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แต่ว่าเวทีที่แข่งขันกันส่วนมาก
ไม่มีนางงามใช้อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ว่า
ทางใครก็เป็นทางของมันทางเราก็เป็นแกรนครับ
พูดเรื่องเห็นเพิ่งโพสต์ ขอบคุณ
อินเตอร์ จะให้บอกตรงนี้เลยเหรอ

แกรนด์สแลมมีทั้งห้า ห้าเวทีใหญ่ในโลก เอาจริง ๆ นะครับ
แฟนนางงามอาจจะไม่ทราบเรารู้จักกันหมดแหละครับ ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะงอนกันบ้าง
ไม่ถูกใจกันบ้างแต่สุดท้ายเราก็รู้จักกัน
เราไปหาเขาที่ออฟฟิศเขาเปิดประตูรับเลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมทุกครั้งเจ้าของ
เราไปที่อังกฤษ ก็ก็ยอมรับอย่างเช่น
เมื่อสามเดือนที่แล้วสี่เดือน ก็เจอครับคุณชูเรมาเลก็คุยกัน
มันก็ไม่ใช่เรื่องประหลาด อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสร้างสรรค์ ผมก็มีความฝันว่าในอนาคตอาจจะเหมือนสายการบิน คือตอนนี้เราเป็น top ทรี pageant แล้วนะครับ หรือไม่ก็จะเรียกว่า top ไฟว์ ก็ได้
เราก็จะมาเป็นพันธมิตรกันในระดับหนึ่งนะครับผมอยากให้เห็นภาพแบบนี้มากกว่า ก็คืออยู่ด้วยกันเหมือนสกะบินร่วมกันนะฮะแล้วก็แชร์กันแล้วก็ดังไปด้วยกันนะครับเป็นบทบาทใหม่ในสังคม เพราะผมถือว่าผมก็มี ยู เอ็น เป็นไอดอลครับการที่เราอยู่ร่วมกัน โดยที่เข้าใจใน community เดียวกันนะผมว่าน่าจะทำให้มีประโยชน์ระดับ
แต่ว่าคนต่างประเทศก็เห็นด้วยนะครับ แต่คนไทยอะ มีความประหลาดในความรู้สึก โดยเฉพาะแฟนนางงามบางกลุ่มที่ต้องการความแตกแยกและแบ่ง นั่นคือพื้นฐานของคนไทยที่บางทีเราสามัคคียาก เพราะเนื่องจากฉันจะแบ่ง แล้วฉันจะตี นั่นคือธรรมชาติ แต่สุดท้ายคนแบ่งคนตีก็ตายนะฮะ ที่โพสต์ไปก็ เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับ บอกผ่านๆแล้วกันว่าหลังจากเราทำไทยแลนด์แล้ว เราถือว่าเป็นเวทีอันดับหนึ่งนะครับ เรามีหลักฐานจาก เอ ซี Nielsen
กันเนี่ย มีอำนาจต่อรองในทุกๆด้านแต่ทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้รวมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีมีมีแพลนงานที่จะทำตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นที่พูดอยู่เนี่ย
ที่โพสต์ไปเนี่ยก็เป็นหน้าที่ผมคนหนึ่งที่จะต้อง
ตั้งหน่วยงานย่อยขึ้นมานะครับเพื่อจะ
สัญหา ตัวแทนจากประเทศลาว
อย่างเป็นทางการและประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ
ให้กับอินเตอร์แล้วก็ในปีหน้าก็คงจะอีกหลายประเทศนะครับ
ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเซ็นสัญญา
ไม่มีอะไรไม่ต้องตื่นเต้นคนที่เรากำ
พูชาเขาดีใจใหญ่แต่ว่าคนที่ประเทศไทยรู้สึกเสียอกเสียใจ

ของคนไทย คุณจะน่าจะดีใจนะครับ ถ้าคนไทย
ให้ได้แต่คนไทยตลกเมื่อวานโพสต์ลงไปปั๊บ
กลายเป็นปัญหาของคนหลายกลุ่ม
ที่ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะเพราะฉะนั้น
อยากให้ตระหนักนิดนึงเท่านี้ยังน้อยไป
รออีกไม่เกินสองสัปดาห์จะมีอะไรเซอร์ไพรส์กว่านี้ครับ
ต้องรอดูเลิกดูยามว่าจะปล่อยวันไหนอีกนะฮะ